เกิดอุบัติเหตุขึ้นถึงสองครั้งในสองเหตุการณ์
ระหว่างที่เครื่องบินรบของสหรัฐนั้นมีการซ้อมฝึกบินผลัดแผลง

นะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์นักบินเสียชีวิตหนึ่งคนครับ
สังกัดกองทัพเรือสหรัฐประสบเหตุตกในเมือง
ก่อนจะมีการแสดงบินโชว์ช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
ส่งผลให้มีนักบินเสียชีวิตหนึ่งคน
โดยสาเหตุการตกนั้นก็ยังไม่ทราบแน่ชัด
ประสบอุบัติเหตุตกกลางทุ่งในรัฐโคโรราโด
หลังจากทำการแสดงบินผ่านแผลง
ในการบินโชว์ในพิธีการจบการศึกษาของนักเรียนในเรืออากาศสหรัฐ
ขณะที่นักบินก็สามารถดีดตัวออกมาจากเครื่องบินได้อย่างปลอดภัย
และไม่มีประชาชนด้านล่างได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ก็ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ซึ่งกองทัพอากาศกำลังสืบสวนหาสาเหตุครับ
ด้านประธานาธิบดีบาลักษ์โอบามานะครับ
ก็เดินทางไปพบแล้วก็ให้กำลังใจกับนักบินคนดังกล่าว
พร้อมกล่าวขอบคุณทีมฉุกเฉินที่เข้าไปช่วยเหลือนักบินได้อย่างรวดเร็วครับ